หนึ่งเรื่องตอนนี้กำลังเร่งระดมกำลังตามหาคุณครูท่านหนึ่งนะครับ
เป็นคุณครูที่เกษียณแล้วอยู่ที่จังหวัดสุรินท
ซึ่งป่วยเป็นอัลไซเมอร์ด้วยหายไปสักประมาณ๑สัปดาห์แล้วล่ะ
นะฮะซึ่งญาติก็ยังคงเชื่อว่าน่าจะคงหลงป่าอยู่
ไปตามหาทางด้านของนางอุไรพรศรีสรยุทธ์นะครับ
อายุหกสิบหกปีเป็นอดีตข้าราชการครูชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ซึ่งป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็หายออกจากบ้านไป
ตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็เกือบสัปดาห์
ครอบครัวและญาติเนี่ยคาดว่านางอุไรพรศรีสรยุทธ์เนี่ยนะฮะ
น่าจะเดินหลงป่าเข้าไปด้านหลังบ้าน

ดงหินล้มพื้นที่กว่าสองหมื่นไร่
เป็นเขตติดต่อกับอำเภอท่าตูมอำเภอสนมและอำเภอโนนนารายของจังหวัดสุรินทร์
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามถนนในหมู่บ้านเนี่ย

ที่นางอุไรพรเคยไป

ขณะนี้เนี่ยลูกสาวและลูกศิษย์ของนางอุไรพรร่วมกันลงขันเลยนะครับ
ตั้งเงินรางวัลที่จะไปแจ้งบ่อแสเนี่ยหมื่นห้า
ใครแจ้งบ่อแสตนสามารถตามไปเจอนางอุไรพรได้ให้เลยหมื่นห้า
และยังมีกลุ่มคุณครูเกษียณของอำเภอรัตนบุรี
อบเงินสนับสนุนให้อีกในการให้กับทีมค้นหาอีก หนึ่งหมื่น บาท

โดยรูปภัณฑ์สันธารของนางอุไรพรรูปร่างจะผอมสูงราวหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ผิวคล้ำฟันหน้าหักหนึ่งซี่ก่อนหายออกจากบ้าน
ผ้าถุงกับเสื้อยืดโปโลสีขาวไม่สวมรองเท้า

คุณผู้ชมถ้าเจอรีบแจ้งใครพบเห็นรีบโทรศัพท์ไปแจ้งที่นางกิ่งการประเสริฐยิ่ง
ซึ่งเป็นลูกสาวหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้บนหน้าจอแล้ว
ช่วยกันหน่อยครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ
ญาติญาติเชื่อว่าตอนนี้นางอุไรพรยังคงมีชีวิตอยู่
หลงป่าอยู่แต่ว่าด้วยความที่เป็นอัลไซเมอร์จำทางกลับบ้านไม่ได้นะฮะ
แล้วก็ตอนนี้มีการไปบนบานสารปู่ย่าในพื้นที่เพื่อขอให้เจอนางอุไรพรเร็วที่สุด

เอาขอให้เจอใครเห็นก็รีบแจ้งบ่อแสเข้ามานะครับ